มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เอาละครับคุณผู้ชมครับมูไนท์ทำบุญวันนี้นะฮะ
เราจะนำความสุขเล็กของคนกลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่มองว่าการให้ไม่ได้จำกัดนะครับ
จะต้องเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าการให้ที่ว่านะครับคือการมอบตุ๊กตานะครับ
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้รับนะฮะ
โดยเฉพาะเด็กเด็กเพราะพวกเขาเหล่านี้นะฮะ
เพียงแค่ตุ๊กตาเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะฮะ
สามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ของพวกเขาได้ครับ
ซึ่งโครงการนี้เขาเปิดรับอาสาสมัครมาร่วมกันทำตุ๊กตาเย็บมือนะฮะ
ให้กับเด็กที่เขาสูญเสียโอกาสเช่นเด็กลีภัยสงคราม
หรือเกิดจากประสบภัยธรรมชาติต่างเนี่ยนะฮะ
พิการทางสมองแล้วก็สติปัญญาตามมูลนิธิต่าง
วันนี้นะฮะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปดูกิจกรรมที่สวนโมกกรุงเทพนี่เองครับ

เรามักจะมองว่า ของเด็กเล่นไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไร
แต่กับการหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เด็กๆผู้สูญเสียโอกาส
เราก็มักจะทุ่มเทกำลังทั้งหมดไปกับของกินของใช้
แต่ในความเป็นจริง ของเล่น แม้เพียงตุ๊กตาทำมือตัวน้อยๆ
ก็สามารถสร้างกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเด็กๆได้แล้วนะครับ
อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมทักษะการเข้าสังคมได้อีกด้วย
และความจริงข้อนี้บวกรวมกับความรักในการทำงานหัตถกรรม
เป็นที่มาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีจิตอาสา
ลงแรงลงเงินอาสาช่วยกันทำตุ๊กตาทำมือ
ส่งมอบให้เด็กๆผู้สูญเสียโอกาส
ซึ่งวันนี้เขารวมตัวกันมาทำกิจกรรมที่สวนโมกกรุงเทพครับ
ตุ๊กตา น่ารัก

ถ้าให้ตุ๊กตาเขาเหมือนกับไปช่วยเยียวยาจิตใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราแบบปิ้งเลย
พอพอเรารู้วัตถุประสงค์ปุ๊บมาเลย

เราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง ก็คือทำสินค้าผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อขาย แต่ว่ากิจกรรมเพื่อสังคมคือ plus เพื่อให้เพื่อสังคม
มีความรู้สึกว่าเรื่องหลักเรื่องใหญ่ในชีวิตคนเราเนี่ยก็คือเรื่องกำลังใจ
ผ้าตุ๊กตาหรือผลงานจากสิ่งที่เราทำเนี่ย

ว่าคุณค่าหลักของตัวเองได้เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
คือบางทีเราอยากจะเข้าใจเพื่อนมนุษย
หรือว่าอยากที่จะเข้าถึงความทุกข์ยาก
ตุ๊กตานี้จะเป็นตัวเชื่อม
ค่ะ หมายความว่าอยู่ๆเราจะไปคุย
หรือว่าไปเข้าใจกับเขานี่มันก็ยาก
แต่ถ้าเรามีเครื่องมือหรือว่ามีอุปกรณ์เนี่ยค่ะ
มันก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้เราได้คุยกันนะคะ

เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จวบจนปัจจุบัน
โครงการนี้ก็ยังคงเดินหน้าส่งมอบความสุข
แลกกับรอยยิ้มของเด็กๆทุกคนที่ได้รับ
ไม่ว่าจะเป็น มอบตุ๊กตาเข้าร่วมงานวันเด็ก

หรือเข้าร่วมกิจกรรมระดมทุน
ช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเฮติ
และโครงการอื่นๆอีกมากมาย

โครงการยังคงดำเนินอยู่ต่อไป
เพื่อรอคอยอาสาสมัครใจดี
มาร่วมกันส่งมอบชิ้นงานน่ารักน่ารัก
ให้กับเด็กๆ ตามที่โอกาสจะเอื้ออำนวยครับ

เรามีเอ่อเราเห็นมันแล้วมันเหมือนพูดคุยกับเรา

ถ้าเราตุ๊กตาเนี่ยเป็นสื่อกับเด็กเนี่ย
เด็กมีความสุขที่ได้รับตุ๊กตาเช่นเดียวกัน
ที่เรารู้สึกตอนเขาทำไหมเช่นกันค่ะ

แล้วมีเด็กที่นั่งเงียบๆอยู่ท้ายห้อง
พูดขึ้นมาเบาๆอยู่คำหนึ่งว่า
Happy Dawn มันทำให้เรามีความสุข

มันเป็นเพื่อนได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็แบบเหมือนกับเสื้อผ้าอาหารนี่

แต่บางทีลืมลืมคิดถึงเรื่องจิตใจไป

ว่าเออเขาไม่ได้เหงานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะว่าปกติผู้ชายก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำ

จะได้มีความสุขร่วมไปกับเราด้วย

เราก็เป็นคนตัวเล็กคนนึงอะเนาะ

ตอนแรกแปลกเพราะเราคิดถึงเรื่อง

แล้วเข้าใจเลยอะแบบประทับใจเลยอะ

ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนทั้งสอง คนที่สนใจอยาก
เป็นจิตอาสากับโครงการฉลาดทำบุญด้วยจิตอาสานะคะ
มีกิจกรรมหลากหลายค่ะให้เราได้เลือกทำนะคะ

ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของเครือข่ายผู้พิการ
ค่ะ โครงการอยากให้ทุกๆคนมีส่วนร่วม
เพราะทุกการกระทำที่ลงมือจริง
จะเต็มไปด้วยความสุขของการตั้งใจให้ครับ
ได้มีโอกาสเห็นบรรยากาศดีๆของกลุ่มคนที่มีใจอันเป็นกุศล
ซึ่งเราเชื่อว่าได้ทั้งบุญ อิ่มไปถึงจิตใจเลยทีเดียวครับ
ซึ่งทางพุทธศาสนาเรามีความเชื่อว่า
ทุกคนมีเมล็ดพันธุ์ของความดีอยู่ในตัว
เพียงแต่ว่า ต้องรดน้ำพรวนดินอย่างเหมาะสม
เมล็ดพันธุ์แห่งความดีนี้ ก็จะงอกเงยสมบูรณ์ขึ้นครับ
จิตอาสา จิตอาสา จิตอาสา จิตอาสา
เรียกว่าทั้งผู้รับเนี่ยนะฮะแล้วก็ผู้ให้เนี่ยก็มีความสุขกันไปนะครับ

ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็สามารถมีส่วนร่วมกับโครงการนี้ได้นะครับ
เป็นการฝึกสมาธิพี่สะสมจิตอันเป็นกุศล
เป็นการฝึกจิตที่ดีจิตที่รู้จักคำว่าให้
ไม่ใช่ให้อะไรเลอะเทอะเปื้อนอย่างคุณ
อันนี้ให้ด้วยใจนะแล้วก็ขออนุโมทนานะฮะกับจิตอาสาเหล่านี้ด้วย
ถูกต้องนะครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะ
ที่อยากจะให้เราพาไปทำบุญที่ไหนนะครับไปไหว้พระที่ไหน

เราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีเวลาสี่ทุ่มช่องสามสิบสองนะฮะ